วันก่อนที่ใครบ้างล่ะทนายตั้มทนายรัชพลลุงพลเขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟกันนะ
มันมีการตั้งข้อสังเกตตามมาว่าเอ๊ะไอ้คนที่ไปเจอรองเท้าน้องชมพู่คนแรกเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดหรือเปล่าครับส่วนอีกประเด็นนึงนะฮะ
ทนายตั้มก็ยังบอกด้วยว่าอยากจะคุยกับแม่น้องชมพู่นะฮะ
คือประเด็นนี้มันประเด็นสำคัญ
ที่ทนายตั้มบอกว่าถ้าได้คุยแล้วอาจจะรับเป็นทนายให้กับลุงพลได้นะฮะ
นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
ถ้าทนายตั้มท่านจะมาในฐานะแขกหรือลูกค้าก็พร้อมต้อนรับ
เพราะมีร้านขายผ้าออนไลน์ชื่อร้านแม่น้องชมพู่บ้านกกอก
ตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนแล้ว
แต่หากจะมาเรื่องคดีจะมาถามเรื่องคดี

แม่น้องชมพู่บอกด้วยนะครับว่าไว้ใจตำรวจชุดสืบสวนคดี
แล้วก็เชื่อว่าตำรวจจะทำคดีนี้อย่างดีที่สุด
มั่นใจว่าตำรวจจะเป็นผู้ทำให้ความจริงทุกอย่างเปิดเผย
ส่วนที่มีคนพยายามตั้งทฤษฎีว่าน้องชมพู่อาจจะขึ้นเขาไปเองนั้นนะฮะ

เพราะว่าแม้ว่าน้องจะขึ้นไปได้เอง
เนื่องจากมีหลายเส้นทางที่มันอาจจะเดินได้
แต่ระยะทางกว่าจะถึงจุดที่พบศพเสื้อผ้าถูกถอด
เส้นผมถูกตัดน้องชมพู่จะทำเองได้ยังไง
ฟังคุณแม่หน่อยฮะ ไม่มีคุยเรื่องคดี ไม่มีคุยเรื่องคดีเขาอาจ
จะเห็นแม่เป็นพยานแต่แม่มองเขาว่าเขาเป็นแขกที่มาบ้านเราเรายินดีต้อนรับ
แขกทุกท่านค่ะถึงแม้ว่าจะพยายามสร้างทฤษฎีนั้นขึ้นมาด้วยการที่
จะเดินอ้อมหรือเดินไปทางอื่นที่ทำให้เหมือนกับว่าเด็กเดินไปถึง
จุดนั้นได้เอง แต่ระยะเวลาล่ะ เส้นผมน้องที่ถูกตัดล่ะ เสื้อโดนถอดล่ะ น้องเดินตั้งแต่วันที่
โดยที่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำกินอะไรเลยถ้าคุณจะอ้อมไปในทางที่คิดว่าเด็กเดินไปได้ช่วงเวลานั้นมันกี่ชั่วโมงเด็กไปได้ไหม ใครทำอะไรไว้ ใครทำกรรมก็ได้รับผลกรรมอะ อืม

นะครับคุณผู้ชมครับส่วนพยานคนสำคัญที่ถูกทีมทนายตั้มเนี่ย
มีการตั้งข้อสงสัยเพราะว่าเป็นคนที่ไปเจอรองเท้าน้องชมพู่
ก็คือยายตุลยายตุลพรมงอยเป็นชาวบ้าน
อยู่ที่อำเภอเต่างอยสกลนครอยู่ที่หมู่บ้านจันเพล
ยืนยันไม่รู้จักทั้งลุงพลและแม่ชมพู่
วันที่ชมพู่หายเนี่ยไปเจอแค่รองเท้า
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารองเท้าอันนั้นมันเป็นของชมพู่
เพราะจุดที่พบรองเท้ากับศพของน้องมันอยู่ไกลกันพอสมควร

ตอนแรกตั้งใจจะเอามาให้หลานเพราะรองเท้ามันก็สภาพยังดีอยู่เลย
แม้จะรู้สึกแย่จนถึงตอนนี้ที่บอกว่าไปเจอรองเท้า
เพราะตั้งแต่นั้นก็มีเรื่องไม่จบไม่สิ้นสักที
แต่ก็ดีใจแหละที่ได้เป็นคนหนึ่งที่ไปช่วยเจอค้นหาศพ
ไปเจอรองเท้าไปเจออะไรเนี่ยนะฮะ
ไปฟังเสียงยายครับ
หลายหลายคนมาถามยายค่ะว่าเห็นรองเท้าหน้าเอ่อแล้วน่ะ
ยายน่าจะเห็นจบมันไกลมันอยู่ใกล้เชิญปู่
แล้วเขาก็ให้ถามยายว่าประมาณเท่าไหร่เอา

จักออกมันจักไอ้เม็ดหรือจักเท่าใดนะก็

บ่จักยายบ่จักกันแล้วตะเขาแล้วเขาชิว่าได้ก็

ทั้งสองฝ่ายอืมยายแค่ไปช่วยครับนะฮะอ้าวในส่วนของความเคลื่อนไหว
ลุงพลกับป้าแตนรวมทั้งทนายรัชพลนะฮะเมื่อวานไปไหว้พระธาตุพนมที่
นครพนมนะฮะลุงพลก็บอกว่ามาไหว้พระธาตุพนมเป็นประจำอยู่แล้ว
ปีนี้มาครั้งที่หกแล้วเนี่ยนะมาขอพรขอให้คุ้มครองทั้งตัวเองและครอบครัว
ทุกครั้งที่มาไหว้พระธาตุพนมก็จะรู้สึกสบายใจนะตอนนี้ไม่มีความ
กังวลใดก่อนหน้านี้ก็เคยมาไหว้พระธาตุพนมพร้อมกับครอบครัวของน้อง
ชมพู่มาก่อนตอนนั้นเนี่ยน้องยังเล็กมากเลยนะหลังจากนี้ไปก็ไม่รู้
ว่าจะมีภาพครอบครัวที่เดินทางมาไหว้ร่วมกันอีกหรือไม่
ต้องรอเวลานะถ้าวันหนึ่งเรื่องมันผ่านพ้นไปความจริงทุกอย่างปรากฏ
ก็ยังคงเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมลุงพลเขาว่าอย่างนั้นนะครับ